ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีคนร้ายควงดาบบุกเดี่ยวค่ะ
ปล้นทรัพย์นักศึกษาหน้าหอพักนะคะก็ได้โทรศัพท์มือถือไปถึงห้าเครื่อง
แต่ว่าตำรวจตามจับตัวได้พบว่าประวัติก่อเหตุมาแล้วโชคโชนค่ะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดของหอพักแห่งหนึ่งในซอยวุฒารามสิบ
ชุมชนหนองวัดในเขตเทศบาลนครขอนแก่น สามารถบันทึกวินาทีที่คนร้ายเป็นผู้ชายนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ลงไปใช้มีดดาบจี้ชิงทรัพย์นักศึกษา
ลอยนวลใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงสามนาทีเท่านั้นเองค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสามารถตามจับคนร้ายรายนี้ได้
ทราบชื่อก็คือนายเกียรติศักดิ์ทองกองน้อย
และได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ก่อเหตุ ยาวประมาณ
จากแนวทางการสืบสวนทราบว่าคนร้ายลงมือมากกว่าหนึ่งคน

โดยเฉพาะเดือนมกราคมที่ผ่านมาก่อเหตุไปแล้วถึงเจ็ดครั้ง
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติยังพบด้วยว่า
ผู้ต้องหาเพิ่งพ้นโทษในคดีลักทรัพย์
และเมื่อพ้นโทษแล้วไม่มีงานทำแถมยังติดยาเสพติด

ล่าสุดมีหมายจับในคดีลักทรัพย์ในพื้นที่สภ.เมืองขอนแก่นด้วยค่ะ